ส่วนที่ชนบุรีนะครับมีคนร้ายไปทุบทำลายสารที่อยู่ข้างทางจนพังเสียหายเลยนะฮะ
ขโมยชุดไทยไปด้วยนะครับที่ชาวบ้านเขามาแก้บนนะครับ
คือชาวบ้านบอกว่าสงสัยเป็นพวกที่อาจจะเป็นเจ้ามือหวย
ซึ่งไม่ใช่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแน่นอน
อาจจะแค้นที่แบบโอ้โห ถูกกันจังเลย
ถูกต้องชาวบ้านถูกบ่อยเหลือเกินก็เลยจัดการ
หรือไม่ก็เป็นคนที่มาขอแล้วไม่ถูก ก็เลยมาทำแบบนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หกตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุเป็นสารพระภูมินะฮะแล้วก็สารเจ้าที่มีเยอะเลย
ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมถนนสายป่ามะพร้าว
พบว่าสารกับรูปปั้นกุมารทองถูกทุบทำลาย
น้ำแดงที่ชาวบ้านเอามาถวายแก้บนก็กระจายเต็มพื้น
โครงหลังคาสังกษีที่ตั้งไว้สำหรับแขวนชุดไทยแก้บนก็พังเสียหาย
แล้วคนร้ายก็เอาชุดไทยไปด้วยชาวบ้านที่เอามาแก้บนเนี่ยคนร้ายเอาชุดไทยไปหมดเลยนะครับ
หรือว่าจะหุ่นพลาสติกสำหรับใส่ชุดไทยก็ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านะ
ที่ต้นไม้ใหญ่ก็มีร่องรอยที่ชาวบ้านเขาใช้มีดถากเอาไว้โรยแป้งขาวขอเลขเด็ดเอาไว้อะไรพวกนี้นะครับ
ปรากฏว่าก็มีรอยจุดไฟเผาด้วยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าสารแห่งนี้ไม่ได้เป็นสารที่มีชื่อเรียกอะ
ก่อนหน้านี้เป็นจุดตั้งศาล จุดตั้งศาลเป็นที่รกร้าง
แล้วชาวบ้านเขาเอาสารเก่าสารพระภูมิเก่าสารเจ้าที่เก่ารูปปั้นกุมารทองมาทิ้งเอาไว้
จากนั้นก็มีคนมาขอเลขเด็ดแล้วถูกรางวัลเอามาของมาแก้บน
ทีนี้คนก็มากันใหญ่เลยก็เลยมีการปรับพื้นที่จนเป็นภาพอย่างที่ท่านเห็น
เขาบอกว่าเอ่อเจ้าแม่นี่ให้ให้หวยแม่นใช่ไหม ใช่
ค่ะแต่ก่อนเนี่ยให้แม่นแล้วก็มี มีมีหมอลำมีอะไรมาตลอดเลย
หมอลำอะชุดก็เต็มแต่ก่อนไม่ค่อยมีหรอก
แต่ก่อนทำงานอยู่ปิ่นสองเริ่มแรกมีแค่ชุดเดียว

พอเริ่มให้ถูมาถูมาถูมาก็เตียนขึ้นเตียนขึ้นก็สะอาดขึ้นเนี่ย
แต่เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมายังมีอยู่เลย
เจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ใกล้ใกล้ศาลนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้านนำดอกไม้เอาทูบเอาเทียนมาขอเลขเด็ดกันเยอะมาก
โดยเฉพาะช่วงก่อนออกรางวัลก่อนที่สารจะถูกทุบทำลาย
มีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แต่ไม่มีใครกล้าออกไปดูเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เขาเขาพูดกันเมื่อเช้าเนี่ย พอดีลูกค้าก็มาซื้อของแล้วก็มาคุยกันเราก็เลย ได้ยินเขาพูดครับแต่ยังไม่ได้ไปเห็นไม่ไปดูอะไรเงี้ย อ๋อครับโดยปกตินี่มีคนมาขอมา

คนก็ผ่านไปผ่านมาก็เลยอ้าวนี่ถูกทุบทำลายนี่นะ
ตอนนี้ก็คาดกันไว้สองทางนะครับสำหรับสาเหตุนะครับ
ก็คือหนึ่งเป็นพวกเจ้ามือหวยส่งคนมาทุบทำลายสารทำลายความเชื่อ
เดี๋ยวคนจะมาขอหวยแล้วถูกอีกเดี๋ยวเจ๊งอีก
อีกทางหนึ่งก็คือคนที่ทุ่มซื้อเยอะ อาจจะแบบมาขอมาขอแล้วทุ่มเลยงวดนี้ทุ่มเลย
แต่ไม่ถูกสักที ก็เลยมาจัดการเลยครับ